มาดูเรื่องของการเตือนภัยกันหน่อยนะฮะ

ใครที่มีผู้เท่าผู้แก่อยู่ที่ร้านขายของชำโดยลำพัง

แล้วก็อย่าปล่อยให้ท่านอยู่เพียงลำพัง

ชีพติดตามเพิ่มเติมในห้องข่าวเตือนภัยค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงห้านาที
ก็คือเข้ามาในร้านทำเหมือนว่า

แล้วก็เดินสำรวจร้านอยู่ประมาณแป๊บเดียว
แล้วก็เดินเข้ามาจากทางนี้
มาเปิดเกรทตรงนี้ค่ะแล้วก็หยิบเงินไปเลย
ร้านคิรินยี่สิบบาทตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรี

สาวแต่งตัวดีทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาซื้อของ
ตีเนียนตะโกนถามอย่างเชิงจนมั่นใจว่าไม่มีคนอยู่
สวมบทนักฉกมือไวเปิดลิ้นชักเคาน์เตอร์
แล้วขโมยเงินติดมือไปสองพันกว่าบาท
เดินออกจากร้านไปแบบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตั้งใจเปิดร้านค้าให้ป้าขายของคลายเหงา
กลับถูกมือดีเข้ามาฉกเงินในร้านกลางวันแสก
ฝากเตือนไปยังร้านค้าเล็กที่มีคนแก่เฝ้าร้าน

แฝงตัวมาในรูปลูกค้าท่าทางดี
ไม่ว่าจะลุกไปไหนลิ้นชักเก็บเงินต้องล็อกกุญแจ
ราชบุรีก็มีอีกหลายร้านค้าที่เป็นร้านเล็กที่ เขา
ที่เขาอาจจะมีคนแก่อยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันก็เป็นภัยสังคมอะค่ะ
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ